คุณผู้ชมครับการเดินทางเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานครมาที่บริเวณพื้นที่ท้องสนามหลวงเพื่อร่วมในงานพระพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
แน่นอนว่าท่านที่มาจากต่างจังหวัดทุกคนทราบดีว่าคนที่นี่ต้องอยู่กันเยอะนะครับ
ต่างคนก็ต่างมาจับจองพื้นที่เพื่อผ่านจุดคัดกรองเข้าไปในบริเวณพื้นที่ของงานพระราชพิธีนะครับ
แต่ทุกคนล้วนตั้งใจมุ่งมั่นมาด้วยความจงรักภักดี
โดยการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
แม้ว่าจะเจอกับความยากลำบากเพียงใดก็ตาม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปพูดคุยได้ไปสะท้อนแง่มุมนี้
จากประชาชนที่เดินทางจากต่างจังหวัดเข้ามายังกรุงเทพนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
พรพัชชาขันพิมูลชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มาขึ้นรถชัตเทิลบัสฟรีที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สอง
เธอตั้งใจจะเข้าไปในพื้นที่ท้องสนามหลวงให้ได้มากที่สุด
เพื่อได้มีโอกาสน้อมถวายบังคมลา
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
เพราะนี่คือโอกาสเดียวที่จะได้ใกล้ชิดพระองค์เป็นครั้งสุดท้าย ความคิดก็คือแบบจะต้องเข้าไปให้ใกล้ที่สุด ต้องหาวิธีเข้าไปให้ได้ ต้องเข้าไปให้ใกล้ที่สุด คือเห็นหลาย ๆ อย่างที่
ทำทำให้ให้คนไทยอะเห็นหลาย ๆ อย่างมาก คือที่บ้านอยู่อย่างที่บอกบ้านอยู่อยุธยา บ้านน้ำท่วมตลอด แต่ที่บ้านคือท่านไม่เคยทิ้งประชาชนนะ จะมีของพระราชทานจากท่านมาเสมอ และที่บ้านก็จะเก็บรูปท่านไว้ตลอด ระหว่างทางพรพัชชาหยิบคู่มือเส้นทางบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงออกมาศึกษา
เพื่อตัดสินใจว่าจะไปต่อแถวที่จุดคัดกรองบริเวณไหน
เธอยังเล่าว่าลูกชายวัยเจ็ดขวบอยากตามมาด้วย
และเขาเพิ่งวาดรูปทงชาติไทยพร้อมข้อความว่ารักในหลวง
มีลูกชาย อายุเจ็ดขวบ อืม อืม
ลูกชายแบบ คือเมื่อวานเนี้ยลูกกลับกลับไปถึงบ้านเนาะ
ลูกชายก็แบบวาดรูปอันเนี้ยให้อะ
ขอขอดูหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยขอขอเป็นแนวนอน ค่ะ
นี่คือลูกชายวาดให้ อ๋อนี่

เด็กเจ็ดขวบนะคะ บอกกับ
บอกว่าอยากอยากตามแม่มาด้วยได้ไหม

คุณแม่ต้องไปแบบ แม่

เคยคิดว่า ตอนแรกคิดว่าอยากจะพาเขามาไหว้ด้วยนะ

แล้วด้วยความที่เราอยู่ไกลด้วยอยู่อยุธยา
เขาก็จะมารอได้นานเท่าเราหรือเปล่า

มาส่งที่จุดจอดรถบริเวณแยกหลานหลวง

เพื่อมุ่งหน้าสู่จุดคัดกรองหลานหลวง
พร้อมโชว์บัตรประชาชนแสดงตัวตน

จุดคัดกรองฝั่งพระแม่ธรณีบีบมวยผม
บริเวณด้านหน้านิทัศน์รัตนโกสินทร์ค่ะ
จากนั้นขอเติมพลังด้วยขนมปังเป็นอาหารเช้า

มีประชาชนมาต่อแถวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ

แต่พรพัชชาก็ไม่ยอมหันหลังกลับ
และจะมุ่งหน้าไปให้ใกล้ที่สุด

เตรียมอุปกรณ์กันมาหมดแล้ว

แถวขยับมาอยู่ที่บริเวณแยกคอกวัว
ยืนรอสลับกับนั่งพื้นไปเรื่อยด้วยความหวังที่จะได้ชมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
และอย่างน้อยที่สุดขอเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ไทย
เป็นหนึ่งในประสบกรณิกรที่ได้เข้าไปถวายดอกไม้จันทร์
เพราะนี่คือสิ่งสูงสุดในชีวิตที่เกิดบนพื้นแผ่นดินไทย
ภูมิใจมากที่มีทุกวันนี้ได้มี คือที่เราเป็นประเทศไทยได้อะเพราะพระองค์ท่าน
ถ้าไม่มีพระองค์ท่านเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พวกเราคงจะไม่มาถึงขนาดนี้
ค่ะเพราะดูประชาชนคือรักท่านมากพระองค์จะสวรรคตแล้ว
แต่ก็คือพระองค์ยังไม่ไม่ได้มีการถวายพระเพลิงเนาะก็ยังคิดว่าพระองค์ยังอยู่กับเรา
แต่วันนี้พระองค์จะไม่อยู่แล้วจะไม่มีพระองค์แล้ว
แต่พระองค์ก็ยังอยู่ในในใจของพวกเราคนไทยทุกคน

พระองค์ยังอยู่ในใจของพวกเราคนไทยทุกคน